หัวข้อไลน์ที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยกัน
เรื่องของวิวาทะระหว่างเจ้าของร้านกาแฟ

ลูกค้านะคะแก้วเดียวก็เสียวได้

แล้วก็มันเป็นวลีเด็ดประโยคเด็ดเลย

ฉันไม่มีสิทธิ์นั่งเหรอซื้อกาแฟแก้วเดียว

เจ้าของร้านบอกว่าสิทธิและเสรีภาพ

ก็จ่ายเงินซื้อนะ เราไม่ได้ มานั่งเฉยๆ นะคะ โอเค จ่าย เงินซื้อมันไม่ได้มากขนาดนั้น ค่ะ ทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเรา
ก็ไม่ได้สั่งแค่กาแฟแก้วเดียวนะคะ
มากแล้วคุณใช้ไฟของเราขนาดนี้เราก็เราก็ไม่โอเค อืม แต่ว่าคุณเป็นเจ้าของร้านที่ไม่มีมารยาทเลยอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณก็เป็นลูกค้าที่
พอมาเจอเจ้าของร้านทำมารยาทกับเราแบบนี้ค่ะ

คุณผู้ชมเล่าแบบนี้นะคะว่าคลิปนี้
คนที่ถ่ายไว้แล้วคนที่เอามาโพสต์เนี่ย
เป็นลูกค้าที่ไปใช้บริการร้านกาแฟแห่งนี้
ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ

แล้วผู้หญิงเสื้อดำเป็นคุณแม่ของเจ้าของร้าน
ลูกค้าถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์

ให้ชาวเน็ตไปวิจารณ์ต่อว่าเจ้าของร้าน
แต่ปรากฏว่าเปล่าเลยค่ะ
คนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุด

กระแสตีกลับไปที่คนโพสต์ลูกค้านี่แหละค่ะ
คือลักษณะคล้ายกันกับที่เจ้าของร้านต่อว่า
คุณไปซื้อกาแฟแก้วเดียวราคาสี่สิบบาท

นี่ค่ะแต่ทีนี้ชุดข้อมูลมันไม่ตรงกันนะคะ
ระหว่างทางเจ้าของร้านกับลูกค้าที่นำเรื่องราวมาโพสต์
ลูกค้าบอกว่าที่ฉันซื้อกาแฟแก้วเดียวจริง
แต่ดิฉันใช้เวลาในการนั่งสองชั่วโมง
ส่วนคุณแม่ของเจ้าของร้านบอกว่า

ทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ไปแน่นอนนะคะว่าหลายคนวิพากษ์วิจารณ์
ลักษณะคือคำถามที่มันเกิดขึ้น
คล้ายกับ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ตกลงเจ้าของร้านผิดหรือลูกค้าผิด
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงของลูกค้ากันหน่อยนะคะ

กับลูกค้ารายนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ปกติทุกครั้งที่มาถ้าเราจะนั่งทำงานนาน
เราก็ใช้แบบนี้สั่งกาแฟบางทีกาแฟสองแก้วด้วยซ้ำ
แล้วก็สั่งอาหารอีกครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยบาท
ค่ะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแต่เมื่อวานโดนไล่ซะก่อน

ตอนนั้นคือนั่งไปประมาณสองชั่วโมง ประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ ใช่ คือเราเสียใจนะ เพราะเราอะตั้งใจมาก ก็ตอนนั้นก็มีกาแฟแก้วหนึ่งละ
ที่แบบเราตั้งใจมานั่งเพราะแบบไม่นั่งนานแล้วชอบที่นี่
แต่มาโดนเจ้าของร้านทำแบบนี้กับเราอะ
ซึ่งโอเคเราอาจจะใช้ไฟนาน
อันนี้เรายอมรับว่าเราใช้ไฟนาน
แต่เราไม่ได้ใช้ไฟนานแล้วเราก็สั่งของคุณแค่สี่สิบบาท
คือเราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารแล้วก็ทานก่อนกลับบ้าน
ซึ่งเราก็ทำอย่างนี้เป็นประจำเมื่อก่อนเมื่อก่อนนั้น

ค่ะ ก็เมื่อก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรยังไงนะ
ไม่มีไม่เคยคุยอะไรกัน นี่แหละค่ะ เขาบอกทุกทีเขาก็ซื้อกาแฟแก้วสองแก้วแล้วก็สั่งอาหารทานด้วยเป็นอย่าง
ประจำไม่เคยต่ำกว่าสองร้อยบาทเลยมันก็คงอัดอั้นมาหลายมานานแล้วนะสำหรับเจ้าของร้าน
คือลูกค้าบอกว่าแต่ครั้งนี้ยังไม่ได้สั่งให้ครบสอง
เหมือนทุกครั้ง ยังไม่ทันได้สั่งเลย ไม่ทัน
นั่งไปสองชั่วโมงสี่สิบบาทคือราคากาแฟ
จู่คุณป้าเจ้าของร้านที่ปรากฏในคลิปเมื่อเสื้อสีดำเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มาดึงปลั๊กคอมของเธอออกไป
แล้วก็ยกพัดลมไปให้ลูกค้ารายอื่นทั้งที่ลูกค้ารายอื่นก็มีพัดลมอยู่แล้ว
แล้วต่อมาเนี่ยเดินมาต่อว่าเธอว่าไม่มีมารยาทใช้ไฟนาน
บอกว่าจริงเธอก็นั่งเฉยไม่ได้มีการส่งเสียงดังแต่ประการใด
เราก็ถามเธอต่อว่าต่อไปนี้เข็ดไหมขยาดไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ไปนั่งอีกไหมร้านนี้เธอบอกว่าบ๊ายบายไม่เอาแล้วไม่กลับไปอีกแล้วนะคะ
แล้วก็ฝากไปถึงเจ้าของร้านร้านนี้ด้วยบอกว่าอยากให้มีใจรักงานบริการมากกว่านี้
ถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจลูกค้าเนี่ยคุณก็เดินมาบอกดีไหม

ใช่แน่นอนนะคะว่าเราฟังความสองฝ่ายนะ
เราไปถามเจ้าของร้านกาแฟด้วย
ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ไปพบกับนางสาวเทียบทองช่อทัพทิมอายุยี่สิบหกปี
เป็นลูกสาวของผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่

เธอบอกว่าวันที่วันที่เกิดเหตุก็คือเมื่อวานเนี่ย

แต่พนักงานในร้านบอกว่าลูกค้าคนนี้มาที่ร้านตั้งแต่เที่ยง

แล้วเธอบอกว่ามาแต่ละครั้งมานั่งไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง

มานั่งทำงานส่วนใหญ่ตอนนี้หนูมานั่งทำงานก็เสียบปลั๊กคอม

ใหญ่เท่าที่สังเกตมาก็ลูกเขาก็จะนั่งนานๆ
ต่ำกว่าหกชั่วโมงบางทีก็ตั้งแต่เช้ายันมืดเลยก็มี
ซึ่งทีนี้ปกติทางร้านก็โอเคที่จะให้ใช้ไฟแต่พอมันเกิดขึ้นบ่อยๆอะค่ะ
ก็ อาจจะเริ่ม
แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดของทางร้านด้วย
ที่มีการเจรจาที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
อันนี้ทางร้านต้องขอโทษด้วยค่ะ

ค่ะ เราก็เข้าใจหัวอกทั้งสองฝั่งนะคะคุณผู้ชม อืม
แต่ว่าทางฝั่งเจ้าของร้านฝากขอโทษคนที่มาใช้บริการทุกคน
แล้วหลังจากนี้ทางร้านก็จะต้องมีการปรับปรุง
มีการติดประกาศเงื่อนไขของการใช้ไฟเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าจะใช้ไฟจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมยังไง
จะใช้ไวไฟเนี่ยใช้ได้กี่ชั่วโมงก็ต้องเงื่อนไขชัดเจนนะคะนะ

ทุกคนต้องเข้าใจว่าเราไปใช้ไฟฟรีของเขา
มันเป็นต้นทุนเขาค่ากาแฟแก้วหนึ่งมันก็ไม่ได้คุ้มค่า
บางทีเราจะไปขอขออนุญาตผมขอชาร์จได้ไหมครับ
นึงแบบมือถือแบตจะหมดต้องขอเขาก่อนอะไรแบบนี้นะ

เคยเจอบางร้านเหมือนกันที่พนักงานเดินมาหาลูกค้า
บอกว่าขออนุญาตนะคะถ้าจะนั่งต่ออาจจะต้องสั่งเครื่องดื่มเพิ่ม
หรือว่าสั่งแบบอย่างอื่นทานเพิ่ม